มาดูอีกมุม หนึ่ง เรื่องของการเข้าป่าล่าสัตว์ครับอืม
อย่างกรณีของนายเปรมชัยกับพวกเนี่ย
ผู้ที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องของการเข้าป่านะ
เขาก็ออกมาบอกว่าอย่าไปเรียกคนพวกนี้ว่าเป็นนายพรานนะ

พรานจริงพรานป่าจริงที่เขาอยู่ในป่าเขาล่าสัตว์เนี่ย
เขาล่าสัตว์เพื่อการดำรงชีพ
เขาก็จะเลือกไม่ได้ฆ่าทุกอย่าง

เขาก็จะเลือกฆ่าสัตว์ที่เอามาทำเป็นอาหารได้เท่านั้น
แต่นักล่าเนี่ยมันล่าเป็นเกมกีฬา
ล่าเพื่อความสนุกตรงนี้มันต่างกัน
เราก็เลยไปคุยกับคนที่เขาเป็นพรานป่า

เขาก็ออกมาเล่าถึงประสบการณ์แล้วก็เปรียบเทียบให้ฟัง
ว่ากรณีนายเปรมชัยกับกรณีคนที่เขาอยู่ในป่าจริงมันต่างกัน
ทีมข่าวไปคุยกับนายฤทัยคงควรค่ะ

เป็นชาวทองผาภูมิกาญจนบุรีนะคะ
ก็บอกว่าตัวเองเคยเข้าป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
ก็เรียนรู้วิถีคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่าเนี่ย
ว่าเขาใช้ชีวิตยังไงยังชีพยังไง
ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหลี่ยง
ด้วยความจำเป็นเขาต้องหาอาหาร
ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยจะมีนายพรานคนสองคนเท่านั้นแหละค่ะ

เพื่อเป็นอาหารให้กับคนในหมู่บ้าน
ซึ่งคนที่ทำหน้าที่นี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้เสียสละ
เพราะต้องยอมรับผลกรรมที่มาจากการล่าสัตว์ไง
เขาก็ถือว่าการล่าสัตว์เนี่ยบาป
บาปมากเพราะว่าคนในพื้นที่ที่เขาอยู่ในป่า
เขานับถือศาสนาพุทธแบบเคร่งครัดมากนะครับ
การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเขาถือว่าเป็นบาปกรรม

เขาก็จะมีการอธิษฐานกันก่อนว่า

ต้องชดใช้กรรมเท่ากับข้าวสาร

เขาเปรียบเป็นเหมือนผู้จัดการป่าค่ะ

เขาจะรู้ว่าสัตว์ชนิดไหนมีเยอะก็ล่าได้
แล้วเขาก็จะเลือกไม่ล่าตัวเมีย

โกหกถือสัจจะเป็นสิ่งสูงสุดค่ะ

ถ้าเรา จะใช้ชีวิตเป็นพรานป่าแล้วเนี่ย เราก็จะขอชดใช้กรรมนะหรือการกระทำเราที่ล่าชีวิตเขาเนี่ย
เท่ากับเมล็ดข้าวสารที่กำมือมาสามกำมือ ถ้าสามกำมือนี้ยังทำไม่ขึ้นนะครับ
ก็ สามกระป๋องนมนะฮะถ้าสามกระป๋องนมก็ยังไม่สามารถประสบผลสำเร็จนะฮะ
เขาว่าถ้าสามครกตำข้าวเนี่ยแน่นอนต้องชดใช้กันไปตลอด
คือพูดง่ายๆคนที่ เป็นพรานป่าเนี่ยคือเป็นสัจจะแล้วไม่โกหกนะฮะ
ต้องกล้า ทำแล้วก็พูดตามความเป็นจริงว่าตัวเองทำอะไร นะจะจะไม่
จะไม่มีการโกหกไม่มีการ พูดง่ายๆคือสิ่งข้อนี้
เขาบอกว่าพรานป่าเนี่ย สัจจะเป็นหลัก
ควรจะล่าอะไรไม่ควรล่าอะไรเนี่ยนะเขาก็ดูลักษณะของของสัตว์ป่าแล้วก็ดูลักษณะความต้องการของ ชุมชนว่า บริเวณชุมชนเนี่ยนะมันมีขนาดไหนนะ
บางทีเขาต้องการสัตว์ที่ใหญ่นิดหนึ่งนะเพื่อเลี้ยงชุมชนเนี่ยไม่ใช่ว่า ล่าก็ ทดลองมือไปเรื่อยเจออะไรก็ยิง ฝึกมือหรือว่าสนุก เขาเขาไม่ได้ทำแบบนั้น
อยู่มันมีลูกอยู่อย่างนี้ใช่ไหม นฤทัยก็บอกนะคะว่าพวกในพรานหรือว่าพรานป่าเหล่านี้ตอนหลัง
เขาก็กลับใจนะเป็นเจ้าหน้าที่ของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่ากันหมดแล้วค่ะ
เพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นว่าคนกลุ่มนี้เขาชำนาญเส้นทางในป่า
มีความรู้ด้วยเรื่องสัตว์ป่าเรื่องพันธุ์
ก็เลยดึงกลุ่มบุคคลเหล่านี้มาเป็นเจ้าหน้าที่
มาช่วยให้ความรู้ในการอนุรักษ์ป่า
ได้ผลดีนะคะพวกเขาก็เลิกล่าสัตว์
หวงแหนป่ามากขึ้นเพราะว่ามีความผูกพันกับป่ากันอยู่แล้ว
นายฤทัยเปรียบเทียบแบบนี้ค่ะว่าถ้านายเปรมชัย
เป็นคนที่ชื่นชอบสัตว์ป่าชอบเที่ยวป่า
เปลี่ยนจากการเป็นนักล่าแล้วหันมาเป็นผู้อนุรักษ์แทนน่าจะดีกว่านะคะ
ผมมองว่าคุณเปรมชัยเนี่ยนะถ้าเขา กลับใจมาตรงนี้นะ
ผมคิดว่าน่าจะช่วยอะไรได้เยอะเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์
โดยเฉพาะผืนป่าที่สำคัญก็มาเรียนรู้ระบบนิเวศอะไรแบบนี้นะ
แต่ว่าตอนนี้ผมก็คิดว่าสังคมก็คง ลงโทษเขาพอสมควรแล้ว

แต่ว่ากฎหมายเนี่ยผมก็คิดว่าก็ต้องให้ไปตามกฎหมายอย่างเที่ยงธรรมอย่างอย่างอย่างถูกต้อง
เพราะว่า คนเมืองกาญจน์คน อนุรักษ์หลายคนในจังหวัดกาญจนบุรีส่วนใหญ่
เขาก็เฝ้าดูว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างไร
นี่ค่ะนายฤทัยก็พูดทิ้งท้ายแบบนี้นะคะว่าพรานป่าในอดีตจะถือความสัตว์
หากได้ล่าสัตว์ตัวไหนก็กล้ายอมรับพร้อมรับผลกรรมที่ตามมา
ดังนั้นนายเปรมชัยก็เหมือนกันทำผิดก็ต้องยอมรับผิดค่ะ
อืมเอาเราไปเจออดีตในพรานอีกคนหนึ่งนะครับเป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหลี่ยง
ชื่อว่านายไป่เกิ้งนะครับเล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่า
พรานสมัยก่อนจะออกล่าเพื่อความอยู่รอด

ความจริงแล้วชาวกะเหลี่ยงอยู่ในป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนมานาน
กรณีของนายเปรมชัยกับพวกที่เข้าไปล่าสัตว์ไปยิงเสือดำเนี่ย
นายป่ายเกิ้งบอกว่ารู้สึกเสียใจมาก
ไม่คิดว่าสมัยนี้ยุคแบบนี้ยุคปัจจุบันนี้จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
แม้แต่ตัวเขาเองที่เป็นนายพรานก็ยังเลิกล่าสัตว์มากว่า ยี่สิบ ปี
คนรุ่นใหม่ในหมู่บ้านก็ไม่มีใครล่าสัตว์แล้ว
พร้อมกับบอกด้วยว่าแม้จะไม่มีกฎหมายห้ามล่าสัตว

เพราะว่าปัจจุบันสัตว์ในป่ามีน้อยมาก
ไม่เหมือนสมัยก่อนนะฮะที่สัตว์มีเยอะนะครับ
แล้วถ้าสมัยก่อนถ้าสัตว์ชนิดไหนมีน้อย

นกเงือกชะนีเสือสมเสร็จนี่ก็ไม่ล่า

ที่ในพรานสมัยก่อนเขาไม่ล่ากันนะคุณเหมือนสอน
เพราะเขารู้ว่ามันเป็นสัตว์ที่หูตึง

ก็การล่าในปัจจุบันเนี่ยมัน

สมัยก่อนที่อดีตพรานเขาเล่าให้ฟังนะครับ

ลุงก็บอกว่ากลัวก็เป็นเรื่องธรรมดาเนอะ
การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันก็เป็นมันก็เป็นบาป
แต่มันมันด้วยวิถีชีวิตอะครับมันก็ต้องทำ

แล้วก็เวลาเราล่าสัตว์มาได้เนี่ยเราไม่ได้ขาย
มันเป็นการแบ่งปันกันในชุมชนนะครับ
ใช่ไหมครับตรงข้ามกับสัตว์ไอ้คนคนสมัยเนี้ย

ไอสัตว์พวกนี้ ควรล่าหรือไม่ควรล่านะครับ
สองล่าเพราะความอยาก
อยากในแล้วก็ความเชื่อในสิ่งที่ผิดๆอย่าง

ซึ่งลุงบอกจริงๆมันไม่ได้มันมันไม่ได้มันมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับ
คนสมัยนี้กับคนสมัยก่อนเนี่ย
พฤติกรรมในการในการล่าเหตุผลในการล่าเนี่ยมันมันไม่เหมือนกัน
ก็จริงๆก็ไม่เห็นด้วยครับคุณลุงบอก
เพราะว่ามันสมัยนี้มันไม่ใช่
มันยิงเพราะไม่ใช่กันยังชีพใช่ไหมครับ
ยิงเพราะว่ามูลค่าของสัตว์ตัวนั้น
อย่างเช่นเสือโครงก็ต้องการหนังต้องการกระดูกเอาไปขายอย่างเงี้ยครับ
คุณลุงก็บอกว่าถ้าสมมติถ้า คุณเปรมชัยเป็นลูกหลานน่ะ ลุงก็อยากจะ อยากจะให้อยากจะบอกกับคุณเปรมชัยว่า
อย่าไปทำอย่างนั้นอีก อย่าไปทำอย่างนั้นอีกเพราะมันเป็นสิ่งเป็นมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดี
นะครับแล้วเพราะว่าการการ การไปเอาชีวิตเขาโดยที่ ไม่ได้คือไม่ได้มีความจำเป็นนะครับ คุณลุงบอกว่า ในความเป็นจริงอะ ถ้าเรา ไม่เคยไปหรือเราไม่รู้จักสถานที่อะครับถามว่า
แสดงว่าถ้าไปถูกก็แสดงต้องหนึ่งต้องเคยไป ใช่ไหมครับสองถ้าไม่เคยไปก็ต้องมีคน หนึ่งในหนึ่งในสี่เนี่ยต้องรู้จักสถานที่ต้องเคยไปสถานที่ ที่นั้นถึงถึงเราถึงจะไปถูกแต่ถ้าสี่คนเนี่ยทั้งเราทั้งสี่คนไปไม่เคยไปเลยถามว่าจะไปถูกได้ไง ใช่ไหมครับลุงบอกมันไม่ใช่มันไม่น่าจะเป็นเรื่องเหตุบังเอิญ
ถ้าสี่คนนี้ ไม่ใช่ก็อาจจะต้องมี คนที่ห้า
นี่ก็ต้องมีคนรุ่นใหม่แปลให้หน่อยนะฮะ

แต่ว่าตั้งข้อสังเกตไว้น่าสังเกตนะคุณเขียนมาสอน
คือสี่คนนี้ถ้าบอกว่าหลงทุกคน

แล้วในสี่คนนี้ไม่มีใครรู้จักทางเลยเนี่ย

อย่างที่มีการตั้งข้อสังเกตตั้งแต่แรกแล้วว่า
จะรู้ได้ยังไงถ้าเกิดแบบไม่เคยเข้าป่ามาเลยแบบนี้

ใกล้แหล่งน้ำอะไรอย่างนี้นะฮะ